เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่ตำรวจแล้วก็ทีมกู้ภัยแล้วก็แพทย์
ต้องรีบไปกันเลยนะฮะในพื้นที่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการนะครับ
เพราะว่ามีคนแจ้งว่าไปพบผู้ชายคนหนึ่งนะครับนอนหมดสติถูกยัดอยู่ในถุงพลาสติก
คาดว่าจะบาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทงเพราะว่ามีเลือดไหลเต็มเลยนะฮะ
หรือต้องถูกทำร้ายอะไรมาแน่เขาอยู่กลางสะพานลอยคนข้ามถนนบางนาตราด
หลักกมที่สิบเก้าตะบนบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ฮะไปถึงบนสะพานลอยนอนอยู่อย่างนี้คุณเขียนมาสอน
โอ้โหเหมือนฆาตกรรมอำพลาง เห็นไหมเจ้าหน้าที่ก็มากันนะฮะ ค่ะ
พอมาถึงมาตรวจสอบกลางสะพานลอยถุงพลาสติกเนี่ยแบบคุมร่างคนอยู่นะครับ
แล้วมีน้ำสีแดงแดงแบบเต็มเลยอะ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาฮะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ ลุกออกมาจากถุงพลาสติกฮะ ลุกมาแบบงง
เขาก็นั่งขึ้นมา นั่งขึ้นมาแล้วก็แบบ
ลุงไม่ได้เป็นอะไร ลุงลุงเอาถุงพลาสติกมา
มานอนกันยุง ไอ้ที่เห็นแดงอะ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มลูกชิ้น โอ้ยพระเจ้าประคุณเอ้ยนะฮะ โถคุณลุง
คุณลุงคนนี้ชื่อนายปรีชาเพิ่มเกรดพิกุลอายุเจ็ดสิบสาม
ปีฮะเนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนเร่ร่อนพลัดหลง
ญาติมีอยู่นู่นอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดรัชบุรี
ปกติเขาก็อาศัยหลับนอนตามวัดสาราข้างทางตามสะพานลอย
เมื่อคืนนี้เขาก็ไปเจอถุงพลาสติกขนาดใหญ่ถูกทิ้งที่ถังขยะ
เขาก็เอามาเอามาคลุมกันหนาวดีกว่าเอามานอนกันยุงกัด
ทีนี้ในถุงมันมีน้ำจิ้มลูกชิ้นที่แบบสีแดงเลอะอยู่
คนเดินสะพานลอยเห็นฮะ ค่ะ แจ้งตำรวจครับบอกโอ้โห คนถูกทำร้ายมาดูกันใหญ่เลย

ใช่แล้วสุดท้ายคือต้องช่วยพากลับบ้านนะคือเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ผู้กำกับสพบังพลีก็จัดหาเสื้อผ้ารองเท้าให้คุณลุงนะคะ
แล้วพากลับบ้าน โอ้โหนี่เอี่ยมเลยเนี่ย
นี่ที่อำเภอเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
พอไปถึงบ้านค่ะพี่ชายยืนรออยู่คือหน้าตาแบบดีใจมาก
พี่ชายชื่อว่านายปราโมทร่มเกรดพิกุลก็อายุเจ็ดสิบกว่าเหมือนกัน
โหแล้วบ้านหลังใหญ่เบอร์เลอร์เลยคุณภาคภูมิกลางสวนมะพร้าวน้ำหอมหลายร้อยไร่อะ
แล้วไปอยู่อะไรข้างถนน อ่า บ้านหลังใหญ่มาก
คือ ตัวพี่ชายของคุณลุงเนี่ยนะคะบอกว่าในครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องเจ็ดคน
แต่ต่างคนต่างก็มีครอบครัวแยกย้ายกันไปเขาก็อยู่กันสองพี่น้องอยู่กันสองคนนะคะ
เหลือกันสองคนใช่เหลือกันแค่สองคนแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พ่อแม่ส่งให้คุณลุงปรีชาที่ไปนอนอยู่บนสะพานลอยเนี่ย
เรียนสูงถึงมศแปดในสมัยนั้นถ้าเทียบเท่าก็คือปริญญาตรีในสมัยนี้
ใช่คุณลุงจบปริญญาตรีนะคะแต่คุณลุงหลงลืมค่ะ
แล้วก็หลังชอบหนีออกจากบ้านที่ผ่านมาไปไม่ไกล
เพื่อนบ้านก็พามาส่งแต่ล่าสุดเนี่ยออกจากบ้านไปแล้วหายตัวไปเป็นปี
ปีกว่าค่ะ โอ้ก็จากราชบุรีไปอยู่นู่นสมุทรปราการอะ
ใช่พี่ชายบอกตามหามาตลอดคอยดูข่าวนะคอยเปิดทีวีคอยดูข่าว
จะมีใครเจอน้องชายไหมเพราะเป็นห่วงมากอยู่กับสองพี่น้อง

ว่าไปนอนอยู่บนสะพานลอยจังหวัดสมุทรปราการตำรวจพามาส่ง

ดีใจมากเลย ก็รออยู่

ไม่มีใครส่งโทรทัศน์ก็ดูข่าวสะพงสะพานข่าวนอนผมดู

คือที่ผ่านมามีข่าวออกก็จะดูหมดว่าใช่ใช่คุณตา
ใช่ใช่ วันนี้ไม่ได้ดูเพราะรอทางนี้อยู่ พอดีน้องเมียเขาดูเขาโทรมาบอกแฟนผม ว่าไปนอนที่สะพานนะภาพจุดเลยผมโมโหเฮ้ย อะไรวะ นี่อย่างนี้ พอดีขอบคุณมาก
พี่ชายบอกก็จะดูแลไม่ให้หนีหายออกจากบ้านไปอีก
พี่ชายเจ็ดสิบสองน้องชายเจ็ดสิบเอ็ดลุงปรีชากับลุงปราโมท
แหมเห็นเขามีที่ดินเป็นร้อยไล่ไม่เอาชนะ
ผมไม่ใช่คนเห็นแกได้อย่างนั้นหรอกครับ

อยู่ดีคือแบบหลงลืมไงแล้วหายไปเป็นปีอย่างนี้